คุณผู้ชมเป็นเรื่องราวของหนุ่มหล่อคนนี้

สุหน้าตีสเปคคุณเลยฉันรู้
ใช่น่ารักนี่เขาอยู่วงการนี้มาสี่ปีแล้วคุณ

แต่ก็มีผลงานให้ติดตามเรื่อยนะคะ
และที่สำคัญคือดูแบบว่าโปรไฟล์ไซส์สะอาดมากเลย
ด้วยความว่า หล่อขนาดนี้แฟนก็ไม่มีนะคะแถมเรื่องชู้สาวก็ไม่มีด้วยนะคะ เออนะคะ ไม่เคยมีแฟนดี
เนื่องจากว่าเคยมีคนที่มีข่าวอยู่บางนะสำหรับน้องนิชาแล้วก็มิวลักนารา
แต่ว่าไม่ได้เป็นข่าวแบบชู้สาวอะไรแค่แบบเป็นจิ้นกันนะฮะ
อันนี้อยู่มาสี่ปีเพิ่งมาเป็นข่าวคุณอาคิดเอาตอนปีแรกๆไม่มีเลยนะฮะ
เอาเป็นว่าแล้วใครที่เป็นตัวจริงจะอยู่ยังไงให้ไร้ข่าวเช้าไปฟังกันค่ะ
ว่าเราทำอะไรแค่ไหนอันไหนไม่ควรเราก็ไม่ทำ

แล้วก็เราก็เพื่อนฝูงเราก็ยังเอาด้วย
ครับผมเราก็เลยก็ไม่ได้มีไปทำอะไรนอกรู่นอกทางนะครับ
ใครเป็นเพื่อนผมจะรู้ว่าผมไม่ได้ระวังตัวอะไรเป็นพิเศษนะ

สาวล่ะคะแบบถ้าจะพูดคุยกับใคร
กลัวแบบโดนจับตามองเป็นข่าวอะไรอย่างนี้

คือถ้าเพื่อนสาวเนี่ยมีนะแต่มันเป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนจริงไง

คนคุยคนคุยอะไรอย่างนี้ไม่มีครับ

ผู้จัดการสั่งห้ามมาหรือว่าไง
นี่คือต้องบอกว่าจริงเขาไม่เคยห้ามเลยนะ
อีกหน่อยถ้าเกิดผมมีแฟนผมก็จะบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ผมมีแฟน
ใช่แต่ว่าผมตอนนี้ผมไม่มีครับผมก็บอกว่าไม่มี

เรียกว่าวางตัวดีอยู่เป็น
คือบางทีเนี่ยอาจจะมีก็ได้

ก็เขายังไม่มั่นใจว่าจะใช่แฟนในอนาคตจริงหรือเปล่านะคะ

คือถ้าเปิดเผยไปเนี่ยอาจจะเรตติ้งตกได้นะคะ